พี่นารินฮะ ระหว่างทางหนึ่งปีสามเดือนเนี่ย
จากชั้นต้นมาอุทธรณ์มาดีกาเนี่ย
กว่าจะยกฟ้องแล้วก็หลุดคดีออกมาได้เนี่ย

ปีสามเดือนที่ผ่านมาเวลาที่

ใช่ไหมเหลืออยู่คนเดียวแล้ว ปกติคือเสาหลักครอบครัว ครับผม
ความหวังของเราในใจเราเป็นยังไงบ้างตอนนั้น

หาเงินช่วยแฟนที่ไปทำงานอยู่แล้วครับผมนะ
อยู่ข้างนอกเป็นยังไงบ้างครับพี่ชนะภา
ก็ โดนเยอะค่ะเจ็บเจ็บเยอะ ส่วนมาก
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการการทำมา

ในหมู่บ้าน มีลูกกี่มีลูกกี่คน

อายุเท่าไหร่บ้าง
คนโตน่าจะยี่สิบสองยี่สิบสามปีนี้นะ
คนที่สองก็น่าจะยี่สิบเอ็ด
ก็น่าจะเรียนมหาวิทยาลัยทั้งคู่ ใช่ค่ะ

สวนกล้วยด้วยครับอันนี้ก็ขายและสวนกล้วยแฟนผมขายไป เยี่ยมส่งลูกเรียนด้วยครับ
ไม่มีเงินใช้หนี้อีกด้วยครับ
คือพี่นารินเนี่ยจะเป็นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอะ
เสาหลักของครอบครัวพอติดคุกไป พี่ชนะภาต้องเลี้ยงลูกสามคน
ซึ่งกำลังเรียนทั้งนั้น
แล้วเราต้องต้องทำยังไงเราต้องทำงานอะไรแทนแทนสามี

ก็กรีดยาง ค้าขายทำอะไรที่เป็นหนูก็ทำจนหมดเลยค่ะ
แต่ว่าเราเวลาเราค้าขายอีกอาชีพหนึ่งพี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเนอะ
ขายในชุมชนมันก็ขายไม่ได้ มันขายไม่ได้อยู่ไม่ได้เลย อืม

ก็มันเหมือนกับเราถูกสังคมตัดสินแล้วว่าเราเราเราเป็นครอบครัวที่มันไม่ดีไปแล้ว
คือขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่ว่าโควิดนะ

คนที่เขาเขาเชื่อเราก็เชื่อเนอะคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อ

ก็บางบางวันเอาจริงได้สุดก็แค่สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยนี่คือยังไม่ได้หักค่าอะไรเลยมันก็มันก็ไปไม่ได้
กลางคืนมาพี่ก็ไปกรีดยาง
กรีดยางก็มันมันก็มีคนเหมือนไปไปดักซุ่มอะไรเราประมาณเนี้ย

ก็ตอนนั้นก็ได้ไปแจ้งตำรวจด้วย

แต่ก่อนไปกับผมคือลูกเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ต้องได้ไปคนเดียว
ลูก ลูกโต สอง คนเนี่ย ลูกลูกคนคนโตกับคนกลางคือไปโรงเรียนที่ต่างจังหวัดแล้วเนาะลูกผมก็ต้องเรียน

ก็เหลือพี่กับคนเล็กเจ็ดขวบพี่ก็ต้องทิ้งลูกไอ้หกขวบเจ็ดขวบนอนอยู่คนเดียว

ผู้ชายพี่ก็ใช่ก็ล็อกประตูแล้วก็ แล้วเราก็ไปก็ทิ้งลูกไว้คนเดียวแบบนั้น กรีดยางก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามพวกนี้ใช่ไหม

ก็ต้องทำแบบนี้จนจนรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
พี่ก็เลยพาลูกยายออกจากบ้านไปอยู่อีกหมู่บ้านนึง

ใช่แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ คือมันมันหมดทางแล้ว
ก็เลยต้องทิ้งลูกไว้กับกับน้องสาวกับแม่ก็มาทำงานที่ต่างจังหวัด

ก็ขายส้มตำขายไก่ย่างพวกนี้ค่ะ

นี่ไม่รวมเงินที่ต้องไปสู้คดีให้สามีอีกใช่ไหม

คือเอกสารพวกนี้ก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่ง
ค่าประกันตัวค่าเดินทางค่าใช้จ่าย

เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ตัวเมียเองก็แทบไม่มีเวลาไปเยี่ยมผัวที่อยู่ในคุก

เห็นบอกลูกไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อเหรอ

แต่จะเป็นหนักกับไอ้ตัวเล็กที่ที่เราที่เราสังเกตเห็นเนอะ
เพราะว่าคนโตเขาก็เริ่มจะปรับได้
ตัวเล็กเนี่ยปกติเขาจะเป็นเด็กที่อยู่ในวัยล่าเริงแจ่มใสก็เป็นเด็กที่เงียบ

ยังไงลูกมาเล่าให้ฟังว่ายังไงพี่
คือทำไมเขาบอกว่าทำไมชีวิตพวกหนูทั้งชีวิตพวกหนูพยายามทำตัวเป็นคนดี
คือไม่ได้เคยไปล้าลานใครทำไมต้องตอบแทนพวกหนูแบบนี้
มันมันไม่ไอ้นั่นเลยทำไมต้องต้องลงโทษพวกหนูด้วยการการเป็นแบบนี้ด้วย
หมายถึงเด็กไปโรงเรียนแล้วเพื่อนมาบอกว่าพ่อ
ก็จนจนมีความคิดว่าจะให้ลูกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแบบไม่มีใครรู้เลย

เวลาไปเยี่ยมพี่นาริน เล่าเรื่องราวที่อยู่ข้างนอกให้ฟังไหมฮะ

เขาก็คงจะทุกข์ใจอยู่แล้ว

ก็เก็บไว้คนเดียว
พี่นรินทร์มารู้ตอนไหนเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ มารู้ตอนเพิ่งออกมาแหละครับ ผมก็แฟนผมไป เยี่ยมผมผมก็ให้สู้สู้ต่อไปครับบอกแฟนผมสู้สู้ต่อไปนะเดี๋ยวก็ ทั้ง จากวันผมก็จะได้ออกมา
สุดท้ายก็ได้ออกมา วันที่ศาลฎีกาท่านอ่านคำพิพากษายกฟ้องเป็นยังไงบ้างวันนั้น ครับผม
ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ มีทนายท่านก็มากอดผมผม
ชั้นยกฟ้องนะผมก็ดีใจ
ชนะพาไปฟังไหมวันนั้นที่ศาล พี่อยู่ ชนบุรีค่ะ
ทำงานหาเงินอยู่ครับผมก็เข้าใจว่าแฟนผมต้องดิ้นลนอยู่คนเดียวแล้วครับ
แล้วใครแจ้งข่าวไปทนายเหรอ คือเจ้าหน้าที่ศาลโทรมาบอกผมนะครับครับ
เพราะว่าอ่านตามหมายไม่ทันส่วนใหญ่เขาจะอ่านก่อน
เพราะฉะนั้นผมรู้คนเดียวถ้าผมไม่ไปเนี่ยเขาจะไม่มีใครรู้เลย
แล้วพี่นารินเขาจะออกมาแบบโดดเดี่ยวเคว้งคว้างผมก็เลยต้องไป อ่า
จากกรุงเทพเนี่ยไปเพื่อฟังคำพิพากษาของ ศาลฎีกา ที่ มุกดาหาร
ใช่ครับจริงดีกาทนายเขาไม่ไปกันหรอก
แต่นี่ก็ไม่มีใครรู้อะผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เพราะว่าปีกว่า
ไม่ได้ติดต่อกัน ครับก็เลยก็เลยต้องไปเองไปฟัง ครับ
แล้วก็พอฟังเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถมาบอกทางญาติเขาอีก
เพื่อให้ไปรับตอนเย็นเพราะว่าผมต้องกลับแล้ว ครับ
เจอหน้ากันเป็นยังไงบ้างเย็นวันนั้น ก็ ก็ เราก็โล่งใจแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเราก็ยังแคงใจอยู่ ยังแคงใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือคือเราไม่เข้าใจว่า ด้วยเราก็เป็นเราเป็นชาวบ้านธรรมดา
เราก็ไม่เคยไปล่าลานไม่เคยไปว่าไปให้ร้ายใคร
แล้วทำไมต้องต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ทำไปเพราะอะไร
ก็เราก็อยากจะรู้ว่าทำไปเพราะอะไร

อยู่ในใจของ ของทั้งสองคนแล้วก็ ลูกด้วย ใช่ ครับผม ครับผม
ว่าเออทำไมเราต้องมาเจออย่างนี้ทำไมต้องมาแจ้งข้อหากับเราแบบนี้ ครับผม
เมื่อวานนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับทนายรัชพล ใช่ครับผมครับ
ไปยื่นเรื่องยังไงบ้างครับ ครับคือไปสามประเด็นนะครับ
เมื่อวานก็คือประเด็นแรกเนี่ยไปขอให้สอบสวนตำรวจที่ทำคดีนี้
นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่สอบสวนให้ชัดเจนไม่รอบคอบนะครับ
ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เอารูปพี่นรินทร์เขาไปชี้ทำไมอะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลยนะครับอันนี้ศาลก็บอกแล้วว่าเป็นการชี้นำนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้สอบวินัยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยสองนายนะครับผม
ประเด็นที่สองก็คือถามหาความรับผิดชอบนะครับเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ศาลยกฟ้องแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มีความรับผิดชอบยังไงบ้างนะครับแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วอะอืม
เคสพวกเนี้ยคือทำมาแล้วมีแต่แพะแพะแพะแพะกี่คนแล้วอะนะครับ
อยากให้ทำงานแบบรอบคอบหน่อยเอาให้ชัดเจนว่าผิดจริงแล้วคุณค่อยฟ้อง
ไม่ใช่ว่ามีเหตุนิดหน่อยแล้วคุณไปฟ้องเนี่ยถ้าคุณซักเด็กดีๆนะ
คุณจะรู้ว่าพี่นรินเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
ประเด็นที่สามเนี่ยอยากให้เร่งจับคนร้ายเพราะว่าคนร้ายเนี่ย
ปัจจุบันยังลอยนวลนะครับก็ยังจับไม่ได้สักที
มีปัญญาจับหรือเปล่าก็อยากจะถามหาทางสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
คือถ้าเด็กถูกกระทำแบบนี้เนี่ยและสารยกฟ้องผู้ต้องหาที่คนจับแล้วก็ส่งฟ้องไปเนี่ย

ใช่แสดงว่า นี่ไม่ใช่ ตัวจริงใช่ครับคุณไปตามจับหน่อยนะครับที่ยังไม่ถูกจับ
คดีมันยังค้างอยู่ และที่สำคัญก็คือไอ้ช่วงปีสามเดือนที่ผ่านมา
สิ่งที่เจอกับเขาเขาต้องติดคุกหรือว่าครอบครัวเขา ครับ
ที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้เนี่ย
คุณรับผิดชอบยังไง นั่นสิครับ เออจะรับผิดชอบยังไง ตรง
นี่มันเป็นปัญหาของประเทศไทยนะไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะ
แล้วโดยหลักเขาต้องมีใครมาชดเชยรับผิดชอบเยียวยา
ส่วนใหญ่ต้องไปฟ้องเขาเองนะครับพอฟ้องเสร็จปุ๊บ
ถ้าชนะเนี่ยก็ได้ตังค์ไปนะครับถ้าแพ้ก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็ติดคุกฟรีไป ครับอันนี้คือความจริงของประเทศไทย โอ้โห เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง